คุณผู้ชมครับวันนี้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลละงูที่จังหวัดสตูนนะฮะ
เป็นความพร้อมใจของนักเรียนกับผู้ปกครองในการไล่ครูคนหนึ่งให้ออกจากพื้นที่ของโรงเรียน
ไม่ให้สอนแล้วคือไม่ได้ไล่ธรรมดาไปไล่ถึงรถของครูเลย

ใช่เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ฮะเด็กเต็มเลย

โรงเรียนอนุบาลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูนครับ
กับผู้ปกครองก็ชูป้ายข้อความ
อยู่รอบรถยนต์ของครูสาวคนหนึ่งนะฮะ

เนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ตำรวจก็ต้องมาดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็มาสอบถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น

ถามทั้งผู้ปกครองถามทั้งผู้บริหารโรงเรียน
นางอรุณรัฐหมาดยูโซอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ต้องมารวมตัวกันขับไล่ครูคนนี้
เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพูดกับนักเรียนด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่สมกับความเป็นครู
ลงโทษเด็กด้วยการหยิกด้วยการเอาดินสอจิ้ม
แล้วเวลาที่สอนนะคุณเขียนมาสอน
เด็กบอกว่าเล่นไลน์ตลอดเวลา
เล่นไลน์ตลอดเวลาตอนที่อยู่ในห้องเรียน

ก็เลยอยากให้ผู้บริหารย้ายครูคนนี้ออกนอกโรงเรียนครับ
ประสิทธิภาพเลยแล้วนี้แกสมควรจะสอนเลยไหมในเมื่อเด็กๆตั้งแต่ปหนึ่งปสองปสามแต่ก็ยกได้ถึงปหกตอนนี้ความรู้สึกของเด็กกันที่มันถูกเก็บกดนั้นบางบางที่แก

มั่งไรมั่งแล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับ
เป็นครูเธอเป็นเด็กเลวซะละเลวโตโตขึ้น
ไปก็เป็นเด็กสารเลว มันเก็บกลัวสำหรับเด็กอะมัน

อืมเนี่ยค่ะ ครับ

เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะมีคำสั่งแล้วนะคะ
เป็นคำสั่งด่วนเลยนะคะให้ย้ายครูไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่
เด็กและผู้ปกครองก็พอใจก็ยุติการชุมนุมนะคะ
ตรวจสอบไปครูผู้หญิงคนนี้เมื่อสามปีก่อน
ก็เคยถูกเด็กนักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนบ้านห้วยไซอำเภอละงูขับไล่มาแล้วครั้งหนึ่ง
เนี่ยแล้วก็ย้ายมาที่เนี่ยปีแรกก็ไม่มีปัญหาอะไร
พอปีที่สองปีที่สามก็เริ่มแล้วก็เริ่มทำตัวเหมือนเดิมเหมือนครั้งก่อน

แต่คราวนี้ถูกย้ายเข้าสำนักงานเขต
ใช่ค่ะก็ไม่ได้ต้องไปสอนใช่
อย่างนั้นมันจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบราชการไทย

ก็คือเอาปัญหาจากตรงนี้ไปให้กับที่อื่นไง